วันนี้เนี่ยผมจะพาไปดูของขลังสามอย่าง
บอกเลยว่าหายากและให้โชคครับ
คุณผู้ชมครับในปัจจุบันนี้
ยังมีหลายคนที่บูชาเครื่องรางของขลังต่าง
ที่เชื่อว่าจะบันดาลโชคลาภมาให้
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดู
และรู้จักของขลังสุดหายากที่ได้มาจากธรรมชาติทั้งพืชและสัตว์
จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
ของขลังนำโชคชิ้นแรกที่เราจะให้คุณผู้ชมได้ดู
มาจากหมูป่าครับ
นี่ไม่ใช่โครนหรือมูลหมูแต่อย่างใดนะครับคุณผู้ชม
ของสิ่งนี้คนโบราณเรียกว่าช้องหมูป่า
เป็นของขลังที่หาได้ยากมาก
นักศัยเวทหรือคนที่ชอบบูชาของขลัง
เป็นต้องอยากได้มาครอบครอง
โดยเชื่อกันว่าช้องหมูป่าเป็นเส้นขนพิเศษของหมูป่า
ที่ขึ้นอยู่ตามบริเวณลำตัว
โดยเฉพาะที่หัวหรือระหว่างคิ้วของมัน
ซึ่งมันจะมีอิทธิฤทธิ์ด้านคงกระพันมหาอุด
จะคุ้มครองทั้งหมูที่เป็นเจ้าของช้อง
และคนที่มีช้องหมูป่าไว้ครอบครอง
อีกทั้งยังเด่นในเรื่องของโชคลาภอำนาจบารมี
และการป้องกันเพศภัยอันตรายต่างอีกด้วย
ของคลังชิ้นต่อไปนี้หายากมาก
ซึ่งมาจากแมวที่คลอดลูก

คงจะรู้จักของชิ้นนี้เป็นอย่างดี
นี่คือรกแมวถือเป็นของหายาก
และน้อยคนนักที่จะได้มาครอบครอง
ซึ่งรกแมวนี้เป็นของคุณป้าสมศรีคุ้มนุช
ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
โดยเธอเล่าว่าได้เลี้ยงแมวไว้หลายตัว
ส่วนใหญ่เป็นแมวจรพันธุ์ไทย
ส่วนแมวที่ออกลูกแล้วทิ้งรกไว้ให้นี้
ชื่อว่าทองขาวอายุสองปี
ซึ่งตามปกติหลังจากที่ตกลูก
แมวมักจะกินรกของตัวเองตามสัญชาตญาณ
เพื่อเป็นอาหารบำรุงกำลัง
แต่ก็น่าแปลกใจนะครับ
ที่เจ้าทองขาวกลับทิ้งรกไว้
คุณป้าสมศรีจึงเชื่อว่ามันน่าจะนำโชคลาภมาให้
นำรกแมวนี้ไปตากแห้งเพื่อเก็บไว้บูชาตามความเชื่อ
และจะพกติดตัวไว้เพื่อเป็นการเสริมโชคลาภอีกด้วย
ของขลังชิ้นสุดท้ายเป็นของขลังนำโชคที่มาจากต้นคูณ
แค่ตัดตัดสับสับก็ได้ของดีมาครอบครองถึงสองอันเลยเหรอนี่
สิ่งที่เราเห็นอยู่นี้เรียกว่าคดคูณหรือแค้วคูณ
เป็นก้อนไม้ขนาดเล็กที่หาได้ตามบริเวณตามไม้ของต้นคูณ

เชื่อกันว่าคดคูณเป็นของขลังนำโชคที่หาได้ยาก
หากพกไว้ติดตัวจะช่วยเสริมดวงบารมี
หากทำการค้าก็จะช่วยให้การค้าขายดีขึ้น
ธุรกิจราบรื่นไม่มีติดขัด
แล้วถ้าหากพกไว้ในกระเป๋าสตางค์
จะช่วยเรียกทรัพย์สินเงินทองเข้ามา
นี่แหละครับของขลังแต่ละอย่าง
ทั้งน่าศักดิ์สิทธิ์และน่าครอบครองจริงๆเลยนะครับ

หากว่าคุณมีของขังอยู่ที่บ้าน
ใช่ครับ ของขลังเขาอยู่ที่บ้าน

คืออะไรอะ พ่อบ้านใจกล้าอย่างจูด้งโดนขังอยู่บ้านทุกวันไม่ได้ออกไปไหนเลย และเห็นว่าล่าสุดแก้เคล็ดแล้ว เฮ้ย
ยังไงครับ ยังไง คะ แก้เคล็ดด้วยการซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่
ไอ้ที่ว่าดังๆน่ะ ซื้อจริง ถามที่กี่หมื่น กี่หมื่นพูดเลย เออ ถึงจะยอมออกจาก บ้านได้ เออใช่ ถูก โอ้ โอ้ย ปล่อย
อานุภาพของขลังนี่เขาสุดยอด อานุภาพของขลังนี่ราคาเป็นหมื่น เอา สุดยอดมากๆจริงๆ วันหลังมีอะไรดีๆก็เอามาบอกสู่กันฟังด้วยนะคะ

สิครับมันต้องมีของมาถวาย
เออเขาไม่ธรรมดา